สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังคงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของความแข็งแกร่งรวมไปถึงจังหวะในการเข้าทำประตูครับก่อนที่จะลุยศึก ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่ประเทศกาต้านะครับ
เพื่อที่จะลุ้นคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลต่อไปครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับ
พร้อมด้วยทีมสตาร์ฟโค้ชนำขุนพลทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือว่าชุดปรีโอลิมปิก
ลงฝึกซ้อมครับโดยเน้นไปที่การสปีดความเร็ว
พัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายและการประสานงานเข้าทำประตูครับ
โดยย่อพื้นที่ของสนามให้ใกล้เคียงสนามฟุตซอลแบ่งผู้เล่นเป็นฝ่ายอ่า
เป็นสองฝ่ายนะครับแบบทีมละสองคนและแบบทีมละสามคนนะครับ
ให้ต่างฝ่ายต่างผลัดกันเหลือลุกและรับและโต้กลับเร็วนะครับ
การซ้อมวันนี้มีนักเตะสิบแปดคนครับจากรายชื่อยี่สิบห้าคน
นักเตะจากเมืองทองยูเนเต็ดสี่คนกับบุรีรำยูเนเต็ดสองคน
เนื่องจากมีคิวลงเล่นเกมเอฟเอครับนัดชิงชนะเลิศในวันเสาร์นี้
ส่วนวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนักเตะทีมชนบุรี เอฟ ซี ที่เพิ่งเดินทางกลับจากญี่ปุ่น
หลังไปทดสอบฝีเท้ากับ เอฟ ซี โตเกียวจะตามมาสมทบในภายหลังนะครับ
หลังจากฝึกซ้อมครับโค้ชซิโก้ได้เผยว่านักเตะนั้นมีร่างกายและจิตใจที่ดี
มีความมุ่งมั่นส่วนการอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกชิงแชมป์เอเชียสองพันสิบหกที่กาต้า
แต่ต้องขึ้นอยู่กับทางสมาคมฟุตบอลซึ่งส่วนตัวนั้นพร้อมอุ่นเครื่อง
เพราะว่าต้องการให้นักเตะนั้นได้อุ่นเครื่องกับทีมจากตะวันออกกลางครับ เราต้องการอยากอุ่นกับ ทีมที่ไปเล่นในรอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโอมาน ยู เอ อี ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งตอนแรกเห็นบอกว่าจะอุ่นเครื่องกับเจ้าภาพด้วยแต่เจ้าภาพไปเก็บตัว ข้างนอกนะครับก็ไม่เป็นไรก็จริงๆสไตล์คล้ายกันนะครับจริงๆเราต้องการแค่ทบทวนนะครับวิธีการ
ส่วนโปรแกรมในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าจะมีการปั่นจักรยานตามเส้นทางธรรมชาติ
เพื่อเป็นการผ่อนคลายครับและถือว่าเป็นการพักผ่อนเต็มวัน
รวมทั้งนักสองนักเตะนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์อย่างมิโชคมหาสารนุกูล
จะไปแข่งขันฟุตบอลในฐานะตัวแทน
โรงเรียนพร้อมกับฉลองคริสต์มัสเช่นเดียวกับคริสตองโด
ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่จะกลับไปฉลองกับครอบครัว
ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในช่วงเย็นของวันที่๒๕ธันวาคม
นี้ครับทีมชุดปรีโอลิมปิกจะมีคิวเดินทางไปกาต้า
ในวันที่ สาม มกราคมปีหน้าครับ